เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวที่เขาไปดำน้ำที่เกาะไหงจังหวัดกระบีเขาถ่ายมาประจาน
เพราะว่ามีเรือหางยาวลำนึงทิ้งสมอลงไปบนแนวปาการัง
เรื่องนี้เขาบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้มาก
โดยแนวปาการังที่เกาะไหงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เขาบอกว่ามันยังถือว่าเป็นแนวปาการังที่ยังสมบูรณ์อยู่
แล้วเนี่ยค่ะถ่ายให้เห็นเห็นเลยว่าทิ้งสมอลงแนวปาการังแบบนี้มันเสียหาย
แล้วก็เขียนข้อความติดเอาไว้ด้วยบอกว่า
ทิ้งสมอเรือบนแนวปาการังเกาะไงกระบี่ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยปะการัง
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนและเรือทุกลำ
แต่ถ้าคุณมาแล้วทำความเสียหายให้กับปากการังทุกครั้งที่มาเยือน
อย่ามาดีกว่าครับยิงปลาหรือตกปลายังยอมรับกันได้นะครับ
ทิ้งสมอบนปาการังรับไม่ได้ครับ
โดยจุดดำน้ำรอบเกาะไหงเนี่ยนะคะทางอุทยานเนี่ยเขามีการเอาทุ่นมาผูกไว้
เพื่อให้เรือที่มาเนี่ยไปผูกแล้วก็เอาทุ่นนี้ไปติดตั้งตามจุดต่างให้แล้ว
คือป้องกันไว้ให้แล้วอำนวยความสะดวกไว้ให้แล้ว
บรรดาเรือทัวร์ที่เอาเรือไปจอดเนี่ยเขาก็จะไปจอดผูกกับทุ่นเหล่านี้แหละ
เพื่อจะได้อนุรักษ์แนวปาการังที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ของเกาะไหงเอาไว้
นักท่องเที่ยวเนี่ยแห่มาชมมาดำน้ำมาดูกันเยอะมาก
แต่จุดที่เรือในคลิปจอดเนี่ยนะคะมันอยู่ห่างจากทุ่นที่ผูกแค่สามสิบเมตร
คือใกล้มากแต่เจ้าของเรือลำนี้กลับเลือกทิ้งสมอลงแนวปาการังเลย
ทำให้แนวปาการังได้รับความเสียหาย
อุทยานรับทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบอยู่ว่าเรือลำนี้เป็นของใคร
ผู้ประกอบการรายไหนและสั่งเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรา
และขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วยว่า
ถ้าจะเอาเรือเข้ามากรุณาจอดตรงจุดที่เรามีไว้ให้จอดอย่างเคร่งครัด